ประเด็นในช่วงนี้นะคะติดตามความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างนะคะ
ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ตอบกระทู้ถามของสสพรรคฝ่ายค้าน
เกี่ยวกับความคืบหน้าในการติดตามตัวนายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์แอดมินเพจชื่อดัง
ซึ่งก็ถูกอุ้มหายไปในกรุงพนมเปญของกัมพูชาเนี่ยนะคะ
โดยทางรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าต้องให้เวลากับทางการกัมพูชาก่อน
ในการที่จะไปตรวจสอบค่ะ ติดตามประเด็นนี้พร้อมกับความเคลื่อนไหวอื่นๆทางการเมืองกันเลยค่ะ
สสฝ่ายค้านตั้งกระทู้ถามสดถึงการหายตัวไปของนายวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์ผู้ต้องหาในคดีผิดพรบคอมพิวเตอร์
ซึ่งหลบหนีไปใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา
ว่าเกี่ยวข้องกับคนในรัฐบาลหรือคนที่ชาวโซเชียลตั้งข้อสงสัยหรือไม่
รวมถึงความคืบหน้าในการติดตามตัวในวันเฉลิมในฐานะคนไทยคนหนึ่งจากรัฐบาล แม้จะเป็นผู้ลี้ภัย แต่คุณวันเฉลิมก็เป็นชาวไทย รัฐบาลมีหน้าที่ที่จะต้องปกป้องชีวิตของชาวไทย ไม่ว่าบุคคลเช่นนั้นจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการลักพาตัวคุณวันเฉลิม ส่วนตัวผมนั้นท่านประธานครับ ผมไม่ปักใจเชื่อในกระแสข่าวดังกล่าว
ผมก็รอฟังรัฐบาลว่ารัฐบาลจะตอบคำถามนี้อย่างไร
เพื่อให้รัฐบาลช่วยยืนยันข้อเท็จจริงต่อประชาชน
ผมจึงขอถามคำถามต่อ ท่านประธานผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่า
รัฐบาลได้มีการสืบหาหรือรับทราบเกี่ยวกับการอุ้มหายคุณวันเฉลิมนั้น
รัฐบาลได้เข้าไปตรวจสอบข้อมูลตามที่เพจดังกล่าว
ได้ให้ข้อมูลแล้วหรือยังเข้าไปดูแล้วหรือไม่
บุคคลที่ถูกเพจดังอ้างถึงมีส่วนมีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือไม่
อย่างไร รัฐบาลช่วยตอบให้ประชาชนสบายใจหน่อยได้หรือไม่ว่า
มีบุคลากรที่กินภาษีของแผ่นดินคนใด
รู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับการอุ้มหายครั้งนี้
ไม่ได้มีความสำคัญมากนักในมุมของ การต่างประเทศก็ดีหรือความมั่นคงก็ดี
ความหมายก็คือ ไม่น่าจะเป็นผู้ที่เป็นภัยคุกคามนะฮะต่อความมั่นคง
วันที่ผ่านมาสี่วันที่ผ่านมานั้น จะมาจากเหตุผลอันใดนั้น
ก็เป็นเรื่องที่เรากำลังรอฟังคำตอบ
เทศพูดแล้วก็ ไม่เมื่อสักครู่เนี่ย ผมไม่สบายใจเท่าไหร่ ท่านบอกว่า คุณวันเฉลิมนั้นไม่สำคัญเท่าไหร่ ความจริง ชีวิตคนไทยนะครับ สำคัญทุกคน ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร
ทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกัน

แต่เรื่องนี้ต้องให้เวลาทางการกัมพูชา
เพราะนายวันเฉลิมไม่ได้มีรายชื่ออยู่ในกลุ่ม

ส่วนคู่นี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนายวันเฉลิม

เลยถูกนางสาวปารีนาไกรคุปพาดพิงถึง

ตอบโต้สั้นๆแบบเจ็บๆประมาณว่าอย่ามายุ่ง
วันนี้ทั้งสองคนมาร่วมประชุมสภา

สวัสดีครับ พี่เอาจับมือเหรอสรุป ขอนิดนึงขอนิดขอนิดอ๋อตายตายตายตาย รู้จักกันน่ะ
ปิดท้ายที่ความเคลื่อนไหวภายในพรรคประชาธิปัตย์

เตรียมล่าชื่อให้เปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรค
ซึ่งนายอันวาสาและสสปัตตานี

แต่ยังไม่มีใครมาทาบทามให้ร่วมลงชื่อลาออก
พร้อมระบุส่วนตัวต้องการให้มีการปรับปรุงพรรค

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน